แม่บ้านพารวย
คุณแอร์อภิญญากิจประเสริฐ เจ้าของธุรกิจ Anything Air เครื่องประดับตามใจฉัน
ผู้สร้างสรรค์ของเล่นเด็กให้กลายเป็นเครื่องประดับสุดเก๋ สามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปี
กลับมาคุณผู้ชมกับช่วงที่สองนะคะแม่บ้านพารวยกับธุรกิจ
อยากจะทำอะไรก็ทำอยากจะใส่อะไรก็ใส่ชอบอะไรก็ใส่ไป
เครื่องประดับเก๋ไก่ไม่ซ้ำใครอย่างที่เห็น
และตามสัญญานะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ค่ะคุณแอร์จะมาสาธิตให้ดูนะคะว่า
วิธีการทำเครื่องประดับจากของเล่นลูกของเล่นรอบตัวที่บางทีเรารำคาญเดินเตะทิ้งไปเตะทิ้งมา
เดี๋ยวเราเอามาเนรมิตออกมาจะเป็นยังไงแล้ววันนี้จะทำเครื่องประดับอะไรให้ชมจ้ะ
ร้อยคอค่ะ สร้อยคอโอ้ดีจังเลยคุณแอร์เป็นสร้อยแบบว่าออกไปไปงานแบบอย่างนั้นไหม ไม่
ก็คือใช้ชีวิตประจำวันได้ จ้า ดูซิดูซิสร้อยที่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้
แต่ก่อนอื่นเลยสร้อยคอเราต้องวัดรอบคอลูกค้าก่อนไหมอะ
ผูกเอาค่ะเพราะว่าอันนี้มันมาจากเชือกรองเท้าที่บ้านเรามีใช้ได้เลย

ค่ะทีนี้เราจะเริ่มนะคะที่บ้านเรามีอะไร
เราใส่มามาวางเตรียมไว้ค่ะ

คุณแอร์คุณแอร์ผูกอันนี้ไว้เพื่อเป็น center เหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะอ๋อได้ดูจุดกึ่งกลางนะคุณผู้ชม

การทำสร้อยคอในแบบของคุณแอร์นั้น
มีขั้นตอนง่ายๆ อยากหยิบอะไรมาใส่ก็ใส่ไปเลย
เพราะการสร้างสรรค์แบบไม่เหมือนใคร
ในฉบับ Anything Air นั้น

ไอเดียใครดีไอเดียใครเก๋
ก็ลองหันไปมองรอบบ้าน
แล้วลองเอามาทำเป็นสิ่งของเครื่องใช้ดูนะคะ

มาก แค่เนี้ยก็ได้สร้อยคอเก๋
แถมราคาก็ดีดีด้วย

ที่บ้านเรามีอะไรเราก็หยิบมาใส่ไป

เพราะว่าไอเดียของคุณแอร์เนี่ย

ดิฉันอยากจะร้อยอีกฝั่งหนึ่งได้ไหม

คุณแอร์ทำเสียงสูงมากเลยคุณแอร์คะ

อย่างนี้มีลูกก็ให้ลูกมานั่งลอยได้เนอะ

ไอเดียลูกบางทีแบบว่าจะคิดเหนือก็เราเหนือก็
แล้วเคยแบบว่าหมดไหมไอเดียแบบโอ๊ยคิดไม่ออกแล้ววันนี้

วันเป็นวันเข้าได้ค่ะก็พักก่อนแป๊บนึง

ออกไปข้างนอกบ้างไปดูโลกภายนอกบ้าง

ชอบจังเลยสามลุงสามีเคยมาช่วยกันทำไหมคะ

แอร์บอกต้องช่วยค่ะเสียงแบบว่าขึ้นสูงเลยอะ

อย่างประมาณชิ้นนี้คุณแอร์สองร้อยห้าสิบค่ะ

นี่ไงร้อยไปไม่กี่นาทีได้แล้วออกมาเป็นสตังค์แล้วเห็นไหม
ไม่แล้วไม่แพงด้วยที่สำคัญ

แต่ว่ามันได้ไอเดียที่มันแปลกไม่เหมือนใคร

ได้ไหมคุณแอร์หรือว่าเอาอีกไหม

อืมนี่

ของเล่นเด็กประดิษฐ์ประดอยต่างนานา

เสร็จเรียบร้อยแล้ว
น่ารักอะ

นอกจากได้ความเพลิดเพลินแล้วนะคะ
บอกสีสันเนี่ยทำให้เรารู้สึกอารมณ์แบบแจ่มใสด้วยเนาะ

ก็ได้เครื่องประดับเก๋ๆไปแล้วหนึ่งชิ้นนะคะ โอ้ยคุณแอร์ห้อยคอเลยคุณแอร์ ใช่แล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวเอาน้องแอร์ออกก่อนนะคะ ห้อยห้อย เอาน้องแอร์งงไปหมดเลยคุณแอร์ห้อยคอก่อนเดี๋ยวเอาน้องแอร์ออก
รู้จักกันเดี๋ยวแถม โอ้ มีแถมด้วย สมมติว่าเราไปซื้อบ่อยๆอุ้ยแถมหน่อยดิเออแถม นางมีปืนแถมด้วย ถ้าเกิดว่าคุณแม่บ้านที่ลูกๆโตแล้วนะ มี หลวงพ่อปืน
แปลงทำแบบนี้ก็ได้เนอะเป็นเครื่องประดับแล้วก็
ชิ้นเดียวในโลกนี้ ไม่ใช่ว่าง่ายอย่างเดียวนะทำเสร็จออกมาปุ๊บได้เงิน

นะดูซิว่ามันยากง่ายขนาดไหนเดี๋ยวช่วงหน้า